สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด
ใหม่ให้เยอะครับผมนะฮะแทนไปก่อนนะครับ มาเรียบร้อยแล้วสวัสดีมดดำด้ นี่มาแล้วค่ะ
นะฮะนี่มาแล้วครบสามคนเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะกำลังนั่งดูเกี่ยวกับเรื่องถ้ำนาคากันอยู่
โอ้โห กลายเป็นดราม่าเยอะแยะจริง

คือเมื่อกี้ที่เข้ามาช้านี่ก็คือถามเขาว่าอะไรเกิดขึ้น
คือเมื่อวันเสาร์เมื่อวันศุกร์วันที่สี่คือวันอะไร
วันที่สี่คือวันที่ วันอ่าวันศุกร์ครับ วันศุกร์ค่ะ อืม
เหมือนแบบเป็นงานประเพณีนะฮะของปู่อือลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนก็เลยไปกันเยอะมาก แล้วคราวเนี้ยเขาบอกว่าขึ้นไปวันนั้นอะ อ่า
เกือบเจ็ดพันคนเหรอ ซึ่งเอาปกติแล้วพันคนนี้ก็คือ ถูกต้องนะครับ
กำลังบริหารจัดการได้ดีเพราะทางขึ้นทางลงอะค่ะ
มันมีอยู่ทางเดียวเนาะ ใช่ต้องสวนกันไงเวลาเดินขึ้นเดินลง
เขาต้องปล่อยเป็นชุดชุดอย่างพี่เช้าไปมาก็คือเขาก็ต้องปล่อย
ทางมันแคบเวลาบันไดแดงเงี้ยเขาก็ต้องปล่อยอ่าให้ขึ้นไปก่อน
แล้วก็มีคนเว้นบอกให้เบรกเบรกแล้วก็ทางลงค่อยลงมา
เขาบอกว่านั่งรอคิวกันเนี่ยบางทีบ่ายกว่าจะได้ลงเนี่ยเนี่ยโอ้โห
ตอนนั้นตีหนึ่งตีสองคนยังแบบไม่จบเลยอืมสำหรับเอ่อ
ถ้ำนาคาที่เกิดขึ้นนะฮะปรากฏการณ์ถ้ำนาคาเอาจริงจริงนะ
วิธีแก้ง่ายสุดคืออะไรรู้ไหม อย่าอย่าขึ้นเลย คือค่ะ
นี่ไงนี่ใช่ไหม เนี่ยฮะไม่แต่เหมือนเขาก็คงจองกันตั้งแต่ปีที่แล้วแบบปลายปีอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ อย่าขึ้นเลย
ที่เขาจะขึ้นกันใช่ไหมคะ ซึ่งหลายหลายคนก็อยากขึ้นไปขอพรขออะไรเข้าใจฮะ
ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนคือเนี่ยแต่ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริง
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเช็คว่าเฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอะไรเกิดขึ้น
ณวันนี้บางคนไปถึงปุ๊บอย่างพี่แซมยุรนันพมรมนตรีไปถึงปุ๊บขึ้นไม่ได้

มันก็จะมีปัญหาหลายอย่างว่า
ปมนู่นปมนี่ปมบุคคลสำคัญบ้าง
ความจริงแล้วการบริหารจัดการคือ

บางคนได้ตัวผีมาด้วยซ้ำไป

พี่กล้าพูดเลยว่ายิ่งกว่าคอนเสิร์ตน้อง

เหมือนเป็นงานประจำปีปู่อือลืออะไรอย่างนี้

เราเคยคิดว่าเฮ้ยปรากฏการณ์นี้

ตัวเองไปคนแรกพี่เช้าก็ไปคนแรก ไปคนแรกจะขึ้นไม่ได้

โมงอะมิ้น ต้องปีนขึ้นเขา พี่เชายอมแพ้ลงไป พี่เชายอมแพ้
พี่ถึงจุดเอพี่ถอดใจพี่ลงมาเลยเพราะมันขึ้นไม่ไหวจริงจริง

แล้วก็ตั้งใจว่าจะขึ้นไปกราบให้ได้จริงแล้วก็ทำสำเร็จด้วย
จำนวนคนที่ขึ้นไปอะอย่างสมมุติเราจุคนได้ทั้งห้องหนึ่งพันคน
ถ้าไม่มีฮอมาจอดคุณก็ต้องต่อคิวติดคิวเพราะว่า
มันได้เท่านั้น มันได้แค่นั้น ทางขึ้นมันเป็นทางเดียวด้วย
ปัญหาคือปล่อยคนขึ้นไปได้ยังไง ปล่อยคนขึ้นไปยังไง ใช่ นั่นน่ะสิ
หกพันคนหนึ่งตอนที่พี่ไปครั้งแรกยังมีเนอะ
มันสวยแบบ ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยแบบก็ดูรูปที่พี่ลงสวยหยดเลย
ไอจีวันนี้จะเห็นคือสวยแบบอะถามสวยแค่ไหน ตรงหินอะไร มากฮะ
เงี้ยจะมีมอสขึ้นสีเขียวหมดเลยใช่ใช่ช่วงแรกแรกอะ
ยังมีภาพพวกนั้นอยู่ ถูกต้องนะครับผม อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้น ว่ามีคนเนี่ยไปติดค้างอยู่บนยอดเขา ซึ่งเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
ก็มีภาพดราม่านะฮะว่าคนเที่ยวชมถ้ำนาคาเนี่ย
แน่นเอียดเลยแออัดยัดเยียดเลยล่ะทำให้เกิดต้องติดค้างบนยอดเขาเนี่ย
นะฮะซึ่งมีการชี้แจงจากแหล่งข่าวว่า
เป็นเหตุสุวิสัยคือเอาง่ายคือคนขึ้นเยอะ
แล้วคราวนี้ถ้าสมมุติขึ้นไปปุ๊บวันนี้เมื่อกี้ถามเขาว่า
ถ้าสมมุติขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็ อันนี้ขอพูดจริงเลยนะ
ก็ยังวิถีชาวบ้านเราเราไปถึงปุ๊บก็อะสามร้อยห้าร้อย
เขาบอกคิวล่าสุดนี้สี่ห้าพันนะ กรุ๊ปละนะ ถูกโอ้โหนี่
ใช่เพราะว่าต่อวันเนี่ยเขาจะให้ขึ้นประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
แล้วไม่ใช่คนบึงการด้วยซ้ำไปที่มานั่งขายคิวอืม
กลายเป็นบริษัททัวร์ กลายเป็นบริษัททัวร์ ตายแล้ว
นี่พี่ไม่รู้อันนี้ขออนุญาตเล่าแล้วกัน
ชาวบ้านบึงกาลจริงนะฮะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
ปรากฏว่าคนต่างจังหวัดกลายเป็นฉวยโอกาสในการที่มาขายทัวร์
โอ้โห เมื่อสมมุติอะเรามีบริษัททัวร์ยี่สิบบริษัทอืมค่ะ
คุณคิดถึงวิถีชาวบ้านของเขาจริงจริงอ่าเขาจะมีเงินที่ไหนไปจองโรงแรมปิดไว้ก่อนน่ะ

ข้างล่างอะ ก็ได้ ซึ่งเดี๋ยว จะมีจริงๆแล้วเขาบอกมีศาลน่ะวันเนี้ยแม้กระทั่งเกาะอะไรนะวันนี้ที่วันที่ไปล่าสุดเนี่ยเกาะดอนแก้วเหรอ คุณ เชื่อไหมว่าตอนนี้คือขยะ ขยะวันละเป็นตัน อืม เกาะดอนแก้วเกาะดอน สวรรค์ ว่ามด อืม ว้าย โอ้โ ห โอ้ ย เนี่ยคือมินแค่รู้สึกว่าพอคนเริ่มเยอะๆแบบเนี้ยแล้วพอการบริหารจัดการมันทำไม่ทันคนอะ มันน่าเสียดายตรงที่ ว่าคือมินเชื่อว่าหลายคนที่อยากขึ้นไปข้างบนน่ะไม่ใช่แค่ว่าอย่างเดียวแต่คือคงเขา เป็นวิถีชาวบ้านหมดไงน้องอืม อือฮึ
ไปดู ความ สวยงาม ธรรมชาติแต่พอคนมันเยอะๆแบบนี้เข้ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือแบบ อ๋อ อ๋อ อากาศเย็น ไปชื่นชม ธรรมชาติ บรรยากาศด้วยใช่และอากาศมันเป็นใจ ตอนนี้อากาศเหลือสิบ กว่า องศา อากาศเป็นใจ เข้าใจทุกคนก็อยากจะไปกันหมดแหละ แต่วันนี้เมื่อไปขึ้นไปข้างบนปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งพี่เชื่อนะ เอาขยะขึ้นไปคุณก็บาปแล้ว เราไม่ต้องไปพูดถึงพญาถูกอาใช่อือฮึ อะฮะ อืม อืม
นาคมีจริงหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะแต่พี่เชื่อว่ามีเรื่องธรรมชาติหินเหล่านั้นคือปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเราไม่รู้ แต่พี่เชื่อแต่วันนี้คุณเอาขึ้นไปข้างบนเนี่ยขยะขึ้นไปข้างบนน่ะจากที่
ไม่ต้องขึ้นไปแล้วล่ะ เราไปมาแล้วในช่วงที่ดีที่สุดมาแล้ว พอแล้ว ตรงเนี้ยบางจุดตอนเนี้ยพี่ไปเจอแบบประมาณกำลังอยากจะไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าที่ตรงเนี้ยจริงๆอะ แต่มันอยู่ที่มันไม่ได้อยู่แถวๆนี้ เมื่อก่อนมันเป็นตำนาน ครับ อืม อืม อ่าฮะ อ่า
ปู่อือลือตำนานเริ่มจากตรงนั้นจริงๆศาล ปัจจุบันเนี้ย เป็นศาลที่ตอนนั้นมีตำรวจคนหนึ่งชื่อพลเอกเออพันตำรวจไม่ตอนนี้เป็นพันตำรวจเอกแล้วมั้ง คุณ ชัยรบ คุณชัย รบตอนนั้นน่ะเขา ไปปุ๊บแล้วเขารู้สึกว่าศาลที่ปัจจุบันเราไปไหว้กันอยู่คือคุณชัยรบ ก็เมื่อ ก่อนที่ เราเด็กๆกันอยู่ประมาณสักย้อนกลับไปที่ทีวีทุอืมอ๋อ อ่าที่มดบอกว่า ติดต่อติดต่อพญานาคได้ อ่า ฮะ อืม กช่องเมื่อก่อนมีแค่สามห้าเจ็ดเก้า ต้องไปรอทำข่าวพญานาคว่ายน้ำ เขาเป็นคน บอกเออพญานาคจะขึ้นตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็เลยมีศาลนั้นเกิดขึ้นมาแ ต่ศาลโบราณ อ่า อืม ค่ะ อืมอ่าฮะ
สกบจนวันนี้พี่ไปถามว่าอุ้ยตอนเวลาอ่ะถามว่าฉันได้อะไรมา
อันนี้คือตามความเชื่อของตัวเองเนี่ยเขาอาจจะไปอยู่ไม่ถึงสองปีหรอก เพราะว่าคนไปทำบุญกับเขาเยอะ ซึ่งถ้าเป็นนิทานเรื่องหนึ่งเขาก็เคยเล่าว่ามีคนคนหนึ่งถูกสาปวันหนึ่งถ้าเมืองใหม่เกิดขึ้นมาใช่ไหม คำสาปเหล่านี้ก็จะหมดไปอันนี้คือนิทานเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับจังหวัดบึงกาฬปรากฏเมื่อก่อน

จุดที่หลายๆคนเขาบอกเป็นพระอริยสงฆ์ในปฏิบัติ แก้ปัญหาตอนนี้ต้องแก้ปัญหาอย่างนั้นก่อน แต่จุดจริงๆที่ไหว้ปู่อือลือจริงๆอะเดี๋ยว พยายามจะศึกษามาให้เราติดตามในโปรโมทรายการดีกว่า เดี๋ยวคชาพาพาไปมูเดี๋ยวจะพาไป มูเอง ฮะ เดี๋ยวขอ วันนี้ ส่งทีมงานทั้งหมดไปที่ บึงกาฬแล้วอ่า ครับผม อ่า อืมอ่าฮะ โอ้ ท้า สุดแล้วโปรโมทรายการอ่าฮะครับผม แต่เนี้ยมิ้นอยากสงสัยอย่างหนึ่งว่าอย่างเวลาที่ต้องไปไหว้ไปขอพรอะไรเงี้ยเราจำเป็นต้องไปถึงที่แบบต้องไปขอที่ที่ตรงนั้นเลยจริงๆหรือว่าเราอยู่ที่ไหนก็ขอได้ไหมคะอันนี้อยากรู้อย่างพี่
นุ่มกรรชัยทำรายการแรก พี่ก็ฝันเองอะ ฝันจนไปพี่ไปบึงกาฬมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ ไปตั้งนี่ไปกันนี่ตักทะแหลดไงเธอ เราไปตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วนะเธอเนาะ ไปมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ยังไม่รู้ว่า มีเลย อ่า อืม ไปตั้งแต่แรกเหรอมด อ่าฮะ โอ้ชื่อน่ารักมากอ่าฮะอืมนี่ฮะ ไปเคารพธงชาติแน่นอนครับอย่างที่บอกกันอันนี้ก็เป็นดราม่าที่คนเกิด

วม เอ ที เค เลยนะคะ อันนี้เฉพาะผู้ป่วยรายใหม่ยืนยันแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่สิบสองศพค่ะแล้วก็มันก็มีประเด็นเรื่องเอาประกันอะประกันโควิดเนี่ยกลับมาอีกแล้วก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นเรื่องนี้รอบนึงแล้วว่าเออพยายามที่จะให้ตัวเองติดเพื่อ จะได้เอาเงินประกันล่าสุดมีการประกาศขอซื้อไม้สวอปอะ ค่ะ ก้าน ไม้ที่เอาไว้ใช้สวอปบอกว่า ฮะ อืม อ่า ใช่ เออเห็น แล้ว
เพื่อที่จะเอามาแบบทำให้ตัวเองติดแล้วจะได้เอาเงินประกันจากประกันโควิดที่ทำเอา ไว้คือคือไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่คืออันนี้ต้องบอกว่ามันอันตรายคือเขาบอกว่าตัวเองไม่มีกินแล้วตอนนี้ มันไม่ใช่อันตรายน้องคือวันเนี้ยไอ้เจอจ่ายจบหรืออะไรเนี่ยเรา พยายามพูดหลายๆอย่างแล้วว่าคุณไม่ได้นะฮะ ไม่จ่ายนะ ใช่ครับ อะ ใช่ เขา เขาไม่มีเขาไม่มีให้แล้วเอา งี้ดีกว่า ใช่ อืม ถูก มันไม่วันนี้เราพยายามพูดให้คุณฟังว่าโอเคถ้าสมมติคุณส่งประกัน

ต้องลงดาบ เพราะมันผิดกฎหมายจริง ๆใช่ค่ะเป็นเป็นคดีอาญาเลยส่วนที่พี่มดดำบอกไปวัดจุฬามณีที่สมุทรสงครามนะคะคือไวยาวัจกรออกมาบอกเลยว่าคนแห่มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันเยอะเหมือนปีนี้เขาบอกว่าต้องต้องบูชาท้าวเวส สุวรรณใช่ไหมคะ เหมือนหมอช้างก็บอกใช่ไอืมถูกต้องมีโทษอาญาด้วยนะฮะท้าว เวสสุวรรณ ใช่ครับอืม หม เออคนก็เลยเหมือนไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันเยอะแล้วเยอะแบบวัดแตกอะค่ะ เยอะขนาดนี้จนเขาก็เลยเหมือนกับมีการคุยกันกับคณะกรรมการวัดคุยกับ อ่าฮะ
วาสแล้วก็เลยลงมติว่าปิดวัดก่อน ขอ พักแป๊บ ขอพักสักครู่ปิดวัดห้าวันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะคือแปดกุมภาพันธ์ถึงสิบสองกุมภาพันธ์เขาก็จะพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อโรคทุกจุดของวัดแล้วจะเปิดให้เข้าอีกทีนึงเนี่ย คือวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ แปดโมงครึ่งนะ คะ ส่วนใคอืม save ก่อนครับผมอือ ฮึ รที่จะไปทำบุญกราบไหว้สักการะไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือว่ากราบสรีระหลวงพ่อเนื่องโกวิโทอดีตเจ้าอาวาสก็ไปได้จน

ไปสมัครพรรคเพื่อไทย เออแต่หัวหน้าพรรคเขาพูดแล้วโอ้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าสมมติวันนี้สมมติให้เงินสิบล้านสมปองปุ๊บ ยุบพรรค ผิดไง ยุบพรรคเลย นะครับเป็นไปไม่ได้แล้วก็ตอนนั้นคุณสมปองบอกเขาขอถอยเรื่องการเมืองแล้วล่ะเพราะว่าแบบแฟนคลับ เอฟ ซี เขา ขอไว้ลูกเพจเขาขอไว้ใช่ค่ะบอกสิบล้าน สิบล้าน อ่าฮะ อืม มันผิดกฎหมายเลือกตั้งค่ะอืม อืมฮึ ขอไว้ แบบไม่ไม่ให้
ไปยุ่งการเมืองจนวันนี้คนก็เลยรู้ว่าเฮ้ยไอ้สิบล้านที่พูดที่พูดนั้นน่ะ คุณติ๋มต้องคิดไม่ออกบอกไม่ถูกพี่ติ๋มทีวีภู นะฮะคุณพันธิพาสกุลชัยหรือพี่ติ๋มทีวีภูที่เรารู้จักกันเนี่ยเขาออกมาแถลงข่าวเลย
ว่านายสมปองเนี่ยเอาเงินสิบกว่าล้านบาทไปซื้อที่ดินสามร้อยกว่าไร่ สามร้อยกว่าไร่ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเข้าที่สมาคมได้ต อืม ไปปลูกสวนยาง
สอบเนี่ยที่ดินนี้อาจจะเกี่ยวข้องกันไม่ได้อยู่ในแปลงเดียวกันบางแปลงไม่ใช่ที่ดินสอบประกอบอย่างเดียว
บางแปลงเป็นที่ดินของกรมป่าไม้ด้วยซ้ำไป ถ้าเป็นที่ดินของกรมป่าไม้นี่หนักนะ เรื่องใหญ่ค่ะบุกรุกป่า ใช่ครับซื้อขายไม่ได้ด้วย ซึ่งตนเนี่ยจะไปยื่นร้องต่ออธิบดี
อยู่ในแปลงเดียวกันและบางแปลงไม่ใช่ที่ดิน

ปองหรือญาติครอบครองอยู่ด้วยเนื่องจากไปกว้านซื้อที่ดินไว้หลายร้อยไร่ นะฮะ อาจจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการปราบปรามการฟอกเงินสมาคมก็จะนำความเนี่ยไปร้องต่อสำนักงาน อือ ฮึ
กันและปราบปรามการฟอกเงินเพื่อสอบสวนด้วยเพราะการที่เข้าไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถือว่าอยู่ในกฎหมายของปปงนะครับ แล้วก็เป็น
อำนาจของปปงในการตรวจสอบด้วย อีกอันหนึ่งวันนี้มีชื่อผู้หญิงคนหนึ่งคือน้องโอลิฟ น้องโอลิฟหรืออรัญญาอภัยโสเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยกล่าว
ถึงกรณีกระแสข่าวเชื่อมโยงประเด็นดราม่าความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยคุณสมปองกับน้องโอลิฟเนี่ยมันแปลกๆนะ คลุมเครือกั นนะ คือมีอะไรกุ๊กกิ๊กsomething หรือเปล่า อะ เขาถาม กัน อ่า ถูกต้องเพราะเขาเล่น เอ็ม วี ด้วยกันด้วย เ อ็ม วี ของเพลงของ พี่สมปอง ใช่ไหม น้อง โอลิฟคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเมื่อก่อนข่าวใส่ไข่ของเราไปสัมภาษณ์เขา ไม่ใช่ อ่าฮะ ค่ะ
สัมภาษณ์ไทยรัฐนิวโชว์แล้วว่าตอนนั้นใส่เสื้อตัวนี้ขายเคฟที่เชียงใหม่ไง เป็นร้านเคฟที่กระทรวงวัฒ ใช่ที่เป็นข่าวโด่งดังแบบ
นางมาเจอพี่มาสัมภาษณ์นางเตรียมมีซิงเกิลแล้ว นางเป็นศิลปินแล้ว เรียบร้อยปรากฏว่าน้องเนี่ยก็ไปแบบพระเออเชื่อว่าติดพระมหาสมปองแล้วสมปองคุณสมปองเนี่ยเหมือนแบบไปเล่นเอ็มวง เอ็ม วี ให้เขา อ๋อเหรอคะ อ่ามีเพลงให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ค่ะ
บอกไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรต่อกันเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน นับถือเป็นพี่ ครับ
เป็นน้องกัน เวลาร่วมงานก็ร่วมงานกันปกติแหละไม่มีการถูกเนื้อต้องตัวกันหรอกนะครับส่วนตัวเองเนี่ย อืม
ชื่นชมเพราะพี่เขามีน้ำใจ ล่าสุดความเคลื่อนไหวของคุณสมปองล่าสุดเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองเนี่ยนั่งอยู่บนรถสามล้อถีบพร้อมกลับไปบวชดีกว่าไหม อ่า เขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตเขาบั้นปลายชีวิตเขาต้องกลับไปบวช นะฮะ ใช่ครับเหมือนเหมือนเหมือนมีพระเนี่ยคอ มาดูเขา โหมดโปรเจกต์ เต็มไป หมดเลย เยอะ มาก ค่ะเหรอคะ ไม่ต้อง บั้นปลายกลับไปตอนนี้เลยดีกว่าไหม ไม่ แต่เขามีใช่มิ้นกำลังจะบอกว่าโปรเจกต์เขาเยอะมาก นี่กำลัง ออกเพลงเพลงแรกมากับในในห้างไหทองคำใช่ป่ะคะ ในห้างประจักษ์ประจักษ์ชัยใช่ไหมแล้ว ก็มี อ่าฮะ ใช่ครับ

พี่ไม่รู้นะเอาเรื่องธรรมชาติอ้าเรื่องธรรมชาติ
กระสุนนัดนึงจะยิงเข้าเขาแล้วนะคือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีการไลฟ์ไลฟ์ขายกล่องสุ่มกันกับกลุ่มดาราเหมือนมีแนวคิดว่าเอออยากจะไลฟ์ขายกล่องสุ่มแล้วก็เอารายได้ทั้งหมดเนี่ยไปบริจาคช่วยเหลือวัด ทีนี้เขาบอกว่าล่าสุดไลฟ์ไปเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พอไลฟ์เสร็จแล้วลูกค้าเข้าไปจองของไม่ได้พอจะกดเข้าไปดูดูรายละเอียดไม่ได้ไลฟ์ถูก อืมฮะอืม
ลบไปแล้ว กลุ่มดาราเขาเลยมีการไปปรึกษาพี่ศรี พี่ศรีสุวรรณจันยาคนเดิม คนดีคนเดิมคนนี้ว่า มันมีอะไรมันมีอะไรผิดปกติไหมมันจะต้องมีการร้องเรียนหรือเปล่า คือแบบไปปรึกษาก่อนหรือว่า เอ๊ะ อันนี้เขาพูดนะ อันนี้ไม่ได้พูดนะเขาพูดเหมือนกับว่า หรือว่าที่คุณสมปองรับ อืม อ่าฮะ โดนอีก

วิชาว่าอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ทิดสมปองเนี่ยคิดเร็วทำอะไรเร็วอยากจะประสบความสำเร็จเร็วเนี่ยก็คือเพื่อนยูทูบเบอร์ของเขาในไลน์รอบตัวเนี่ย เขาประสบความสำเร็จไปหมดแล้ว แล้วเขาก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยต้องทำให้ทันเพื่อนที่ประสบความสำเร็จและได้เงินเยอะขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้ ให้ทันด้วยนี่คืออีกหนึ่งสิ่ง อืม อืมอืม

ก็หากร้องจบผู้เล่นเกมไม่หยุดนิ่งเนี่ยก็จะถูกฆ่าทันที พอคำนี้กลายเป็นกระแสดังใน TikTok นะครับ ตอนแรกก็ลังเลว่ามันจะดังไหมจะลบคลิปดีหรือเปล่า เพราะไม่อยากให้มีน้องสาวนะเพราะอยากให้ไม่อยากให้น้องสาวเนี่ยมีกระแสในด้านไม่ดี แต่ตนกลับมองข้ามปัญหานั้น เลยแนะนำคำว่าโกโกวาคิมิซึนิดะมาแต่งเป็นเพลง ชื่อเพลงว่า
ชุดโกโกวาเนื่องจากจำง่ายครับ ซึ่งตนเป็นคนแต่งเพลงนี้นะใช้เวลา สิบ นาที แถมยังเขียนเนื้อเพลงใส่ปฏิทิน พอแต่งเพลงเสร็จเนี่ยก็ส่งให้เพื่อนไป mix เพลงนะครับ ส่วนท่าเต้นมาจากหลานตัวน้อยๆนี่แหละครับ เป็นท่าเต้นง่ายๆ ที่อยากจะให้คนมาเต้นตามนะครับใน เอ็ม วี เพลงเนี่ยใช้นักแสดง สี่ คนนะครับแล้วก็ตนเนี่ยมีน้องสาวอีก สาม คน ไม่มีทีมงานทำแบบง่ายๆ

ใจว่าเป็นข้อเดียวกัน มีคนชี้แจงแล้วว่าเนี่ยเขาเข้าไปสอบวิชานี้ข้อนี้แหละ ใน choice ข้อที่ถามว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไหนอะ ไม่มี choice ให้เลือกสระว่ายน้ำเนี่ยค่ะมันคือคำถามเออไม่ใช่อีกอันนึงเนาะคำถามก่อนหน้านี้ไม่มีสระว่ายน้ำแต่คำ choice ที่มีสระว่ายน้ำคืออันเมื่อกี้ที่ขึ้นว่า ห้ามวิ่งให้เดินป้าย นี้ควรอยู่ที่ไหน แล้วอืม อือฮึ อืมอะฮะมันก็มี choice ให้เลือกว่าที่โรงเรียนที่เนี่ยที่ ฟาร์ม ที่ร้านขาย ฮาร์ดแวร์หรือ ว่าที่สระ ว่ายน้ำ ซึ่งมันควรจะต้องเป็ ที่ ฟาร์ม Hardware Store บ้าง School ครับ

คำชี้แจงอะค่ะเขาก็ออกมาชี้แจงเหมือนกัน แล้วก็ลบโพสต์มีมนั้นออกไปแล้วว่า เอ้ย คือก็เราเองก็รับสารมายังไม่ครบถ้วนแล้วพอเขารู้คำชี้แจงว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ เขาก็เลยรีบลบเลย แล้วก็ออกมาชี้แจงแบบเนี้ยว่า เออ เราก็เข้าใจผิดไปเหมือนกันต้องขอโทษด้วยอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อืมใช ครับ อืม ใช่ครับ นะ เพราะวันนี้มีคนเล่นในโลก Social เยอะเหมือนกัน นะครับผม่ นะ แต่แคปรูปห้องพยาบาล Emergency Room มา แล้วก็มี Swimming Pool สระว่ายน้ำต่อข้างล่างนะ ครับผม อืมก็เขาก็เขาที่เขาต้องขอโทษคือต้องขอโทษครูผู้ช่วยทุกคนที่เข้าไปสอบวันนั้น เพราะว่าดรา

นี่เจอ กุ้งแช่ น้ำแข็ง นะ เออใช่มด ลูก อ่อน ลูก ตื่น ก็ต้องแบบนี้ละ ทุกอย่างต้องแช่ ได้เลยแป๊บ เดียวได้เลย ไม่แต่ สำหรับเด็ก ไงมันจะต้องสุกไง เข้าใจแต่ของเด็กมันจะต้องสุก แต่ก็ หรอ หรือเอา น้ำแข็งขอน้ำแข็ง เปล่าๆใส่ถ้วยไหมใช่สุก เสีย นี่ มีลูก อ่อนลูกน้อยก็ต้องแบบ นี้ละ ทุกอย่าง ต้องแช่ ได้เลย แป๊บเดียวได้เลย นี่ คนมีลูกอ่อนลูก น้อยให้รีบ กินก็ต้องแบบนี้ละ ทุกอย่างต้องแช่ ได้อะเนี่ย เสียงหนึ่งในคอมเมนต์ฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่า คุณแม่ทำแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นแก้วน้ำ ดื่ม คือมันของความคาวของคาวมันก็จะไปลอยติดอยู่ในแก้วถ้าจะทำจริงๆทำไมไม่ทำที่พี่มดดำบอกเมื่อกี้คือขอถ้วยแยก ขอน้ำแข็งแยก เสียเวลา เป่านิดนึงดีกว่าไหม เอออืม ใช่ อ่า

โดนข้อหาหลายข้อหาแหละทั้งฆ่าโดยเจตนา ซ่อนเร้น อำพรางศพ ต่างๆ นานาแล้ว เขาต้องไปตรวจสอบขยายผลกันอีกด้วยว่าทำคนเดียวจริงหรือเปล่า ส่วน ของน้องเต็นเนี่ยวันนี้รู้สึกว่าเพื่อนๆคนงานนะคะก็ร่วมกันทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณให้กับน้องเต็น ก็นิมนต์พระสงฆ์มารูปหนึ่งนะคะเชิญครับ ไตร่ตรอง ไว้ก่อน ใช่ครับ ถูกต้องอืม ครับ ดวงวิญญาณ

แล้ว แล้วเพื่อนที่มาช่วยยกนี่เป็นชาวเมียนมาเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยก็คือให้
ถูกต้องแล้วกล่องใบแรกที่เป็นกล่องพลาสติกที่มันเป็นถังสีเขียวเหมือนถังขยะเนี่ยตำรวจเจอสายเสื้อในของน้องเต็น นะครับผมนะก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกล่องแรกที่ลองยัดลงไปก่อนแล้วถังแตก ใช่ค่ะ

บอกว่ากำลังคุยคุยอยู่นี่เองสินะ นะผัว move on ไวไม่ผิดแต่กูเองเนี่ยแหละที่ยังทำใจไม่ได้แล้วนางก็ร้องงื้ออย่างเงี้ยเหรอ อืมนะฮะ งื้อ คนนี้คือคนเดียวกับที่ผัวพาไปดูที่ดูทางตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆโอ้ เฉลยไปเลยดีกว่ามั้งนะ สวยอยู่นะหนูยอมให้ก็ได้งานนี้ลูกเพจก็ทำการการบ้านอะไร ไม่มีภาพประกอบหรอ ไม่มี การบ้านอะไร

ยวข้องกันไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ได้นอน เอาอย่างนี้ดีกว่า ผู้ช่วยฉันอะฉันถามเออเนี่ยผู้ชายคนนี้ฉันว่าน่ารักจังอ๋อแม่ค่ะเขาเพิ่งไปห้างตรงนี้มาค่ะเขาไปกินข้าวคนนี้มามึงไปรู้ ได้ไงอ๋อหนูไปกดดูเรื่อยๆค่ะอ้าว แล้วหนูไม่หากินเหรอลูก รู้ หมดแล้ว เฟี้ยวมากใช่แล้วสุดท้ายมาบอกแม่มดว่าแม่หนูนอนไม่หลับ เออหนูนอนไม่หลับตลอดหนูขอหยอดกัญชามึงไม่ต้องหยอดมึงหยุดอ่าน แล้วทั้งนั้น

ทำนาคาหลายคนก็กังวลแล้วเพราะตอนนี้ยอดโควิดมันกลับมาพุ่งขึ้นอีกแล้ว
เต้ได้มาเป็นแขกรับเชิญของน้องแต้วนะครับผมโดยในบางช่วงบางตอนเนี่ยแต้วก็แฉว่าตอนนี้เนี่ยมีหนุ่ม
เนี่ยมารุมจีบน้องเต้ยเยอะมากแถมคุณโอภักจิราก็ยังแซวว่าเต้ยคือส
ปคของหนุ่มๆหลายคนเลยนะ รู้ตัวหรือเปล่า ซึ่งเต้ยเองก็บอกว่าเธอนั้นไม่รีบครับ ตอนนี้ชอบคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังคุยเล่นกันได้ แนะนำสต